มาต่อที่เรื่องของทัวร์จีนกันบ้างคุณผู้ชมครับ
การที่รัฐบาลไทยมีนโยบายในการปรับรามทัวร์ศูนย์เหรียญต่าง
ก็ทำให้อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาไทยลดลงก็ได้นะครับ
แต่ว่าการเดินทางของนักท่องเที่ยวจีนนั้นยังคงมีอยู่นะครับ
แต่ว่าเราควรใช้โอกาสนี้ครับในการสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยให้ดี
สายตาของชาวจีนแล้วก็ต้องการดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนที่มีคุณภาพ
มีกำลังซื้อเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ไม่ใช่มาแค่จำนวนแต่ว่าต้องมาทั้งเรื่องของรายได้ด้วยครับ
ดังนั้นครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงมีการไปจัดรถโชว์ที่จีนครับ
ต้องการจะให้เป็นทัวร์จีนที่มีคุณภาพเข้ามาเที่ยวที่เมืองไทย
ไปจัดรถโชว์กันที่นครเฉิงตูที่จีนนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณยุธยาตุ้มมีครับ
โต๊ะเจรจาระหว่างผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวไทยกว่า หนึ่งร้อย ราย
กับผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวจีนเกือบ ห้าร้อย คน
ที่จัดขึ้นณนครเฉิงตู สาธารณรัฐประชาชนจีน คึกคักเป็นพิเศษ
หลังก่อนหน้านี้ทัวร์จีนประสบปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญหรือทัวร์ราคาต่ำกว่าทุน
ซึ่งขณะนี้รัฐบาลไทยกำลังปราบปราม เพราะถือว่าเป็นทัวร์ผิดกฎหมาย
แน่นอนว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวจีนหายไประยะหนึ่ง
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการชาวจีน
เพื่อสร้างความร่วมมือในการแก้ปัญหาทัวร์ผิดกฎหมายให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ยืนยันว่าประเทศไทยมีสิ่งดีๆพร้อมต้อนรับชาวจีนด้วยความยินดีเสมอ
และจะเร่งกำจัดทัวร์ราคาต่ำกว่าทุน
ซึ่งสร้างความเสียหายต่อไทยและเป็นการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวจีน
เพราะแม้จะจ่ายค่าทัวร์ราคาถูกก็อาจต้องไปซื้อสินค้า
หรือถูกบังคับให้ดูโชว์ราคาแพงเกินจริง
การเจรจาธุรกิจในครั้งนี้จะเน้นสร้างการท่องเที่ยวคุณภาพ
นักท่องเที่ยวก็อาจจะเสียเงินน้อยกว่าเดิม และได้สินค้าคุณภาพดีขึ้น
โดยรวมแล้วคือไม่มีใคร เสียตังค์มากขึ้น
ท่องเที่ยวจีนสนใจเจรจาธุรกิจมากกว่าที่คาดการไว้
สะท้อนให้เห็นว่าชาวจีนส่วนใหญ่
ยังมองการท่องเที่ยวเป็นสิ่งสำคัญของชีวิต
และเตรียมที่จะจ่ายเงินหนึ่งในสี่ของรายได้เพื่อการท่องเที่ยว

เราเกินคาดจริงๆ
เพราะว่าปกติเนี่ยเราคิดว่าน่าจะไม่เกิน ยี่สิบ เจ้านะคะ
แต่ว่าส่วนมากลูกค้ามาก็คือจะถามคาราวานรถส่วนใหญ่
ใช่เกินคาดจริงๆค่ะประมาณจะสี่สิบถึงห้าสิบรายได้
จากสถิตินักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าประเทศไทย
จัดทำโดยกองตลาดเอเชียตะวันออก
และงานวิเคราะห์ตลาดต่างประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีประมาณ สี่ ล้านคน
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกือบ แปด ล้านคน เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และในช่วง สิบ เดือนแรกของปี สองพัน
มีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าประเทศไทยแล้ว เจ็ด ล้านเจ็ดแสนกว่าคน
การทำรถโชว์ครั้งนี้ หวังว่าจะกระตุ้นยอดนักท่องเที่ยวเพิ่มในเดือนธันวาคม

ที่วางไว้คือมีนักท่องเที่ยวจีนถึง แปดล้านแปดแสน คน
นครเฉิงตูมีประชากรราว สิบสี่ ล้านคน เป็นเมืองเอกของมณฑลเสฉวน
ประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน หยวน หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทต่อปี
ถือเป็นกลุ่มเป้าหมายทัวร์คุณภาพที่มีโอกาสเติบโตในอนาคต
นอกจากนี้รัฐบาลไทยยังอนุมัติให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมการขอวีซ่าต่างประเทศ
ในกรณีที่มีการขอวีซ่าสถานเอกอัครราชทูตไทย หรือสถานกงสุลใหญ่
โดยจะลดค่าธรรมเนียมจาก สองพัน บาทเหลือ หนึ่งพัน บาท ตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม
จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้า คาดว่าจะเป็นแรงจูงใจให้ชาวจีน

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน